ครับคุณผู้ชมฮะผมจะพาคุณผู้ชมไปเห็นอะไรที่ไม่ได้เห็นกันง่าย
เป็นสิ่งล้ำค่าทางประวัติศาสตร์
เราดูละครเรื่องบุภเพสันนิวาสเราจะเห็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับพระเพทราชา
และคราวนี้จะพาไปดูพระยานามาศของแท้ในสมัยของพระเพศราชา
ที่วัดกุดีทองแห่งนี้ครับคุณที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ คุณเขาบอกว่าเชื่อว่าเป็นของแท้ซึ่งพระเพทราชาทรงถวายแก่เจ้าอาวาสวัดเมื่อ สามร้อย ปีที่แล้ว
นี่โอ้โห แต่ยังบูรณะไว้ได้อย่างสวยงาม

พระยานมาตรนะครับที่วัดกุดีทองย้ำกันเลยที่ตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองสุพรรณบุรี
ยังคงได้รับการที่ประชาชนแห่เข้าไปชมกันอย่างมากเลยนะครับ
พระยานมาตรหรือว่าเสลี่ยงนั่งที่วัดกุดีทองแห่งนี้
บอกว่ามีความสำคัญทางประวัติศาสตร์
เพราะวัดกุดีทองก็เป็นวัดหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับสมเด็จพระเพศราชา
โดยพระองค์ทรงถวายพระยานมาศเสลี่ยงนั่ง
ให้กับเจ้าอาวาสวัดกุดีทองในสมัยนั้น
ทางวัดได้เก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีนานกว่า สามร้อย ปี
คือสมบูรณ์เกือบทั้งองค์
แต่ว่าจะมีส่วนที่เป็นที่นั่งผูกพังสักนิดหนึ่งนะครับ
ทางวัดกุดีทองบอกว่าอยากจะให้ประชาชน
ได้มาเห็นกับตาในสิ่งที่หาชมได้ยาก
ก็เลยนำพระยานมาตรมาตั้งไว้ที่หอสวดมนต์ของวัด
เพื่อให้ประชาชนได้ชมได้สะดวกมากยิ่งขึ้น

โดยคนที่มาชมและกราบไหว้เชื่อว่า
หากได้กราบไหว้หรือว่าแตะสัมผัส
พญานมาตรของสมเด็จพระเพทราชา
ชีวิตจะก้าวหน้าทางราชการ
ประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน
ขณะที่พระมหาภัยรัฐขันติสาโร

มีคนสนใจมาที่นี่จำนวนมากนะครับ

ยังมาสอบถามถึงประวัติความเป็นมา
ของพระยานมาตรลำนี้กันตลอดเลย โดย ครับ

พระยานมาตรของแท้สมัยสมเด็จพระเพทราชา

เพราะเคยมีอาจารย์ภาควิชาโบราณคดีหลายสถาบัน

เป็นศิลปะสมัยอายุทยาตอนปลาย
และยังเป็นพระยานมาตรที่สมบูรณ์ที่สุด
ในบรรดาพระยานมาตรหกลำ
ที่ยังเหลืออยู่ในประเทศไทย

เขานอกจากยืนยันว่าเป็นยานมาตรหนึ่งในหกลำ
ที่เป็นของแท้และยังหลงเหลือแล้ว
แล้วบอกว่าลำนี้เป็นลำที่สมบูรณ์ที่สุด

พระยานมาตรลำอื่นอาจจะผูกพังเป็นชิ้นส่วน

วัดที่มีความเกี่ยวเนื่องกับองค์พระเพศราชา
คือวัดนี้แหละฮะวัดกุดีทอง
สามารถยืนยันได้ว่าเป็นพระยานมาตรของพระองค์ท่านแน่นอนนะครับ

โดยช่างชาวจีนชื่อแปะหนังแทร่หว่อง
ซึ่งเป็นช่างคนเดียวกับที่บุรณวัดราชนัดดา
เนื่องจากเกิดช่วงกลางที่นั่งกลางที่นั่งตรงนี้
ได้ชำรุผูกพังเห็นไหมฮะ
ส่วนกลางจึงเป็นศิลปะแบบรัตนโกศิลป

ใช่ฮะแต่ละนี้ถ้าคุณผู้ชมอยากจะเข้าไปชมกัน
ย้ำกันไว้อีกครั้งหนึ่งที่วัดกุดีทอง
ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองนะครับไปชมได้

ตอนนี้ท่านเจ้าอาวาสออกมาให้ชื่นชมอย่างใกล้ชิดแล้วด้วย

แต่ว่าเรื่องของการให้สัมผัสอันนี้จะต้องระวังนิดนึงนะ

ยกมืออย่างนี้ สัมผัสด้วยใจนะฮะ อธิษฐานเอานะครับ